การดูฟุตบอลเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะ
วัยลงวัยรุ่นเด็กน้องหนูนะ
รุ่นใหญ่เขาก็ดูเหมือนกัน
เวลารุ่นใหญ่เขาเชียร์บอลเขาเชียร์กันยังไงรู้ไหม

เห็นแบบนี้แล้วนิ่งไม่ไหวหรอก

โอ้โหดิฉันหวาดเสียวจริง เนี่ยดูดิ

นี่ไงลีลาการเชียร์บอลแบบนี้มันมันจริงเลย
คุณป้าถึงขับหอบผ้าถุงแล้วพอดีฉันบอกกลัวหลุด

อยากจะลงไปเตะแล้วก็ถอดผ้าถุงลงไปด้วย
อ่าแบบนี้ เออ คนข้างๆถึงต้องลุกให้เลยอะ

เราก็ตั้งใจดูแล้วก็ลุ้นตามตั้งแต่ฝั่งที่เราเชียร์

จัดหนักจัดเต็มเพราะว่าอินมาก
ไม่รู้ว่าอยากจะลงไปเล่นเองหรือว่ามันเชียร์แล้วมันอย่างว่านะฟุตบอลมันอยู่ในสายเลือดจริงอยากจะลงไปเล่นเองมันซะเลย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
ไม่ได้ดั่งใจอยากจะลงไปเตะเองไม่ได้ไปเตะบอลนะเตะนักบอล ใจเย็น เราไม่ เล่นไม่ได้ดั่งใจ